ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

บ้านนี้เป็นบ้านไม้นะคุณผู้ชม

เป็นบ้านที่สืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่

หลังจากนั้นไฟลุกทั้งหลังเลยค่ะ

มากลุกท่วมเลยพอมันเปี้ยไฟลุกท่วมเลยงั้นน่ะ แล้วมันคงพวกกลัวกันนี่ แล้วเขากำลังหลับกันน่ะชาวบ้านน่ะ กำลังหลับก็ตกใจกันเลยคิดว่าเป็นเสียงปืน ชาวบ้านเขาคิดว่าเป็นเสียงปืนกัน กำลังหลับอยู่ อ๋อ มีเสียง

คุณผู้ชมเนี่ยภาพนี้คือต้องบอกว่าเจ้าของบ้าน
คือคนที่เป็นผู้ชายไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงผู้หญิงเสื้อน้ำเงิน

แล้วเนี่ยนั่งมองบ้านตัวเองที่ถูกไฟไหม้อะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะทั้งครอบครัวนี้ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาเลย
ซึ่งเกิดขึ้นตอนกลางคืนค่ะ

อดีตอบตหนองสโหน่เจ้าของบ้าน
ผู้เป็นสามีเนี่ยนะแล้วก็ภรรยาอายุสามสิบเจ็ดทั้งคู่ค่ะ
แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือภาพนี้เลย
ออกมาได้เนี่ยสิ่งเดียวเลยคือชีวิตของทั้งครอบครัวนี้
พ่อแม่แล้วก็ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปลอบใจอยู่

เพราะมองตรงไปก็เห็นบ้านตัวเองถูกไฟไหม้ไปทั้งหลังแบบนี้
ซึ่งเป็นบ้านไม้อายุร้อยกว่าปี
เป็นบ้านที่เป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเลยนะคะ
ระดมรถน้ำฉีดเพื่อที่จะดับไฟประมาณสักสิบห้านาที

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเกือบห้าทุ่มที่ผ่านมา
ที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองตราดค่ะ
และจากการพูดคุยกับญาติเจ้าของบ้าน

อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก

แล้ววันที่เกิดเหตุคือลูกชายได้ยินเสียงก่อน
เป็นเสียงระเบิดบึ้มขึ้นมาครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นนะคะไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วมาก
พ่อแม่ลูกนี้พยายามหนีตาย

ได้อยู่อย่างเดียวคือชีวิตของตัวเองเท่านั้นค่ะ
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้เสียงเปี้ยที่เขาบอกว่าได้ยินเนี่ย
น่าจะมาจากการที่ไฟฟ้ารัดวงจรแล้วมันระเบิดขึ้นก่อน

เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยนะคะ

เพื่อนบ้านก็มาให้กำลังใจครอบครัวนี้
มีทางปพเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจความเสียหายเบื้องต้นด้วย
เพื่อที่จะดำเนินการช่วยเหลือต่อไปนะคะ
แล้วก็สภาพบ้านอันนี้เป็นตอนเช้านะคุณผู้ชมดูสิ

พวกข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเนี่ยนะคะเครื่องซักผ้าพัดลม
สิ่งที่เก็บไว้ในห้องเก็บของก็เสียหายจำนวนนึง
เห็นไหมลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
โดยเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขานอนอยู่ในห้องกับภรรยา

พอได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดแล้วผมก็แปลกใจไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดินออกจากห้องนอนมาดูเห็นเป็นไฟกำลังลุกไหม้เลย
เรียกเมียเลยค่ะที่นอนอยู่เนี่ยแล้วก็บอกลูกชายที่อาบน้ำอยู่
ลูกไฟไหม้บ้านเราลูกรีบให้ออกมาช่วย
ตะโกนบอกเพื่อนบ้านแต่ว่าไฟมันก็ลุกไหม้ต่อเนื่องอย่างรวดเร็วนะคะ
ไม่เกินสี่สิบนาทีนะที่หมดหลังเนี่ย
เชื้อเพลิงแรงเพราะบ้านไม้แล้วข้างหลังมีกองไม้
ข้างบนก็มีเสื้อผ้าใส่กล่องใส่อะไรอย่างนี้มั้ยของลูกด้วย
ครับ แล้วก็ ไอ้ตะกร้าข้างล่างมีเป็นร้อยลูกอะตะกร้าใส่ผลไม้ผม
เก็บไว้ไงใต้ถุนมันก็ลุกขึ้นมาเลย

พลาสติกพลาสติกที่เหลืออยู่อย่างนี้นะครับ

มันก็เลยทำให้เกิดเชื้อขึ้นมาเร็วไง

ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบช่วงเที่ยงวันนี้ด้วยนะคะ
หาสาเหตุที่แน่ชัดของการเกิดเพลิงไหม้อีกครั้งหนึ่งนะคะ